ครับ เนี่ยคุณผู้ชมด้านหลังอีกหนึ่งข่าวเศร้า
อาถรรพ์คำสั่งลาซิ่งกลับบ้านชนดับสยอง
พูดแบบนี้แน่นอนว่าเป็นข่าวเศร้าคุณผู้ชม
กลับบ้านได้แล้วแต่เหมือนเป็นลางร้ายคุณผู้ชม
คือเพื่อนร่วมงานบอกว่าก่อนจะกลับนี่นะ
ผัวเนี่ยบอกลาเพื่อนร่วมงานทุกคนเลย
เพื่อนร่วมงานบอกว่าเฮ้ยเองจะลาอะไรขนาดนั้นวะ
อย่างกับจะลาไปชั่วชีวิตสุดท้ายแล้วเขาไปจริงค่ะ

บอกตรงนี้ไปลูก
ยกหน่อยดิยก
คุณผู้ชมคือคุณพี่เสื้อเขียวที่ร้องห่มร้องไห้อยู่นี่คือ
ภรรยานะคะภรรยาของผู้ตาย
ร้องไห้ก้มกราบเหมือนจะขาดใจเลยก้มกราบขอโทษ
เขาบอกว่าเขาเหมือนเป็นคนเร่งให้ผัวมาตาย

ทำให้คนที่พบเห็นภาพนี้หดหูใจไปตามกันค่ะ
โผล่เข้ากอดร่างผัวที่นอนเสียชีวิตอยู่
แล้วก็พร่ำพูดอยู่ว่าฉันขอโทษฉันขอโทษ
จุดเกิดเหตุเป็นถนนสี่เลน
มุ่งหน้าแยกถนนพะหนโยธินนะคะ
คู่กรณีเป็นรถกระบะค่ะ
สภาพด้านหน้าก็พังยับเยินเช่นเดียวกัน
ใต้ท้องรถพบจักรยานยนต์แล้วก็มีเศษชิ้นส่วนรถทั้งสองคันกระจายอยู่เกลื่อนถนนเลยค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนายอภิชาติชาติราชอายุ สามสิบเจ็ด ปี
สภาพศพถูกอัดติดอยู่กับรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์นั่นเองค่ะ
คนขับรถกระบะนะคะเล่าให้ฟังว่า เขาขับรถสวนเลนมาค่ะ
ผ่านถนนเฉลิมพระเกียรติหน้าหมู่บ้านศรีไสทองหมู่ที่แปดตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองลพบุรี
เจอรถจักรยานยนต์เนี่ยขับข้ามเลนมาแล้วก็เข้ามาชนเขา
ลักษณะประสานงาเสียงดังสนั่นเลยค่ะ
ก่อนที่จะมีการลากทั้งรถทั้งคนไปไกลกว่าห้าสิบเมตรเพราะเขาเองก็เบรกไม่ทัน
ขณะเดียวกันที่ภรรยาผู้ตายก็ร้องไห้คร่ำครวนอยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
ก้มกราบสามีนะคะแล้วก็ขอโทษที่โทรตามสามีกลับจากที่ทำงาน
เร่งให้กลับบ้านจนสามีนั้นมาประสบเหตุเสียชีวิต
ซึ่งเพื่อนร่วมงานแล้วก็เจ้าของร้านนะคะเดินทางมาดูเหตุดังกล่าวนะคะ
เขาบอกว่ารู้สึกขนลุกกันทุกคนเลยบอกว่าช่วงเลิกงานตอนห้าโมงเย็นนี่นะ
เป็นปกติอยู่แล้วของที่ร้านมีการนั่งดื่มพูดคุยกันเช่นทุกวัน
ไม่นานค่ะภรรยาผู้ตายขี่รถมาตามรอบแรกนะ
ขี่มาตามก่อนให้ผู้ตายกลับบ้านแล้วก็โทรมาตามด้วย
สักครู่ค่ะนายอภิชาติผู้ตายก็กล่าวล่ำลาทุกคนเลย
รวมไปถึงโทรหาเพื่อนร่วมงานบางคนที่กลับบ้านไปแล้วด้วยนะ
บอกว่าขอลากลับบ้านก่อนนะเมียมาตาม
คนที่นั่งอยู่ในวงที่นั่งดื่มนั่งกินกันอยู่นี่นะ
ก็สวนกลับไปบอกว่าเฮ้ยเองจะลาอะไรขนาดนั้นวะ
อย่างกับจะลาไปชั่วชีวิต เป็นลางสังหรณ์อะไรหรือเปล่าพูดแบบนี้
ปรากฏว่าไปเกิดเหตุชนประสานงาเสียชีวิตสลดจริงคุณผู้ชม
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุสืบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
รวมไปถึงคู่กรณีคาดว่าผู้ตายน่าจะขี่รถจักรยานยนต์ขับขึ้นมาแซงขวาค่ะ
แล้วก็ล้ำเลนเข้าไปประสานงากับรถกระบะที่สวนเลนเข้ามา
ก็เลยเป็นเหตุให้เสียชีวิตสลดนั่นเองค่ะ
อย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของสติ
ในการขับขี่ในการใช้เส้นทางบนถนน
ใช่แล้วก็อีกอย่างกลางคืนแอลกอฮอล์ด้วย
ไม่แน่ใจว่าผู้ตายเนี่ยผู้เสียชีวิตได้มีการดื่มกินมามากน้อยแค่ไหน นะฮะ
ไม่ใช่ความผิดของภรรยาหรอกเนาะที่โทรตามสามี
คือด้วยความเป็นห่วงแหละนะครับ